ขนั้นบันเทิงไทยรัฐเขาจัดให้แบบจุกๆนะคะ
ไปต่อกันดีกว่าขอเชิญคุณผู้ชมและคุณสองคนด้วย
วอร์มไม้วอร์มมือกันให้เรียบร้อยเลย
จะพาไปรำร่วมรำถวายให้กับพ่อปู่ศรีสุโธที่คำชโนธกัน
กับลูกทุ่งสาวน้องใหม่มะปรางสุนทรี

ตามที่ก่อนหน้านี้เราได้เคยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับความเชื่อ
ความศรัทธาของเธอที่มีต่อองค์ปู่พญานาคไป
ส่วนตัวเธอเนี่ยยังเชื่อด้วยนะ
ว่าตัวเองคือลูกหลานของพญานาค
ที่สำคัญค่ะท่านเคยให้โชคกับเธอและครอบครัวมาแล้ว

โอ้โหคุณตั้งแต่อ่านข่าวมาเนี่ยสามงวดติดถือว่าเก่งแล้วนะ
อันนี้เจ็ดงวดติดไปเลย เหมือนพี่แจ๊กกะลีนเลย
เออนะคะ เจ๊มีแววจะออล่าคนรวยแบบเขาแล้วนะ

หัวทองหน้าม้ามาขนาดนี้ เลิศ

ล่าสุดค่ะเจ้าตัวเดินทางไปร่วมงานประจำปี
ที่วัดอารามมหาธาตุอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี

งานนี้บอกเลยมันมีบุญบ้างไฟ
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญ เดือนหก
เออนะจุดบ้างไฟก็ขอให้ฝนมันตกไปเลยจ้ะคุณผู้ชมจ๋า
นี่เลยนะคะพอกลับมาที่สาวมะปลางต่อละกัน
ซึ่งจากการเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ของเธอเนี่ย
เจ้าตัวยังได้ร้องเพลงถวายเสียงด้วย
แล้วก็ร่วมรำกับนางรำนะคะเพื่อถวายพ่อปู่ศรีสุโธภายในวัดด้วยค่ะ
คุณผู้ชมงานบุญอย่างนี้มีเหรอที่จะไม่มีเรื่องตัวเลขมาฝากกัน
เพราะว่าภายในงานค่ะยังได้มีการจุดทูปตัวเลข
หวังขอโชคลาภจากหลวงปู่ใหญ่อีกด้วย
คุณผู้ชมดูตามหน้าจอเลยอันนี้คือหน้าตาของหลวงปู่ใหญ่ อะไรอะ
หกเหรอ แปดศูนย์หนึ่งเชอรี่ เอ้ยนั่นไงเนี่ยเลขพูดชอบพูดเลขผิดอีกแล้ว เออ นั่นน่ะสินะคะคุณผู้ชมแปดศูนย์หนึ่งตามหน้าจอเลยแต่ทำไมทำไมเชอรี่มองเป็นหกเนาะเลข ไม่ก็นี่ไงแปดศูนย์หนึ่ง เธอมองเป็นหกได้ยังไงอะ
เป็นแวบแรกแวบแรกมองเป็นหก เออนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเนี่ยเดี๋ยวก่อนให้เราเนี่ยสามตัวตรงแบบนี้
แฟนรายการบันเทิงไทยรัฐเนี่ยหวังว่าจะได้อานิสงส์รับทรัพย์ไปด้วยเลยแล้วกันนะคะสา

อ้าวยังมีอีกคนนึงนะคะคุณผู้ชมทางด้านสาวงามจากเวทีมิสแกนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เดียน่ากุลกุลนัทนะคะ
ก็ได้เดินทางไปแก้บนที่ศาลแม่ฮันนี่ด้วย
ด้วยการร้องเพลงให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานได้ฟังค่ะ
เมื่อสมหวังดั่งใจก็รีบเดินทางมาแก้บนทันทีเลย
แล้วก็แน่นอนคุณผู้ชมดูตามภาพเลยจ้ะ

สาวเดียน่าเนี่ยขอทำตามความต้องการนักเสี่ยงโชคต่อเลยแล้วกัน
ล้วงลูกปิงปองจากหายค่ะหน้าศาลแม่ฮันนี่

เพราะเธอยังได้จุดทูปตัวเลขอีกด้วย
พอเลขจากทูปตรงกับป้ายทะเบียนรถที่เธอนั่งไปเลย

อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญอัศจรรย์หรืออะไรไม่ทราบ
ตรงจวดกับทะเบียนรถที่เธอนั่งไป
ชอบตัวไหนเนี่ยก็แล้วแต่ความศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องเลยนะจ๊ะ
ค่ะอืมต่อเนื่องกันเลยเนาะ ใช่ค่ะ
ไปกันต่อที่พี่ตั๊กกะแตนชนระดานะคะ
เมื่อวานนี้จัดเต็มมากเรา
แต่นแต่นแต่นกันไปแล้วโอ้ยแม่ใหญ่นะรำหน้างานเลยนะ
ลูกชายบุญธรรมทั้งสองของพี่แตนนะ

จัดมาตั้งแต่นู่นเก้าพฤษภาคมแล้วนะคะ
และช่วงตอนกลางคืนเจ้าตัวก็ขึ้นเวทีร่วมกับศิลปินคนอื่นด้วยในการร้องเพลง
มอบความสุขให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้นะฮะแต่
จู่คุณมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ

วัยรุ่นเห็นป้ายไหมว่าอย่าตีกันสามล้านเด้อ

แฟนคลับท่านหนึ่งนะก็บอกว่าเฮ้ย

เขามองเป็นเอ้าแล้วใบ้เลขหรือเปล่า

พี่น้องชาวบ้านอำเภอพระทองคำนครราชศรีมาที่มาร่วมบุญ
ไม่ต้องไปรอลุ้นโชครับทรัพย์สิบหกพฤษภาคม
เพราะว่าแม่ของนาคนะ

สาวตะกะแตนทำการโปรยทานแบบเต็มคาราเบล

แบงค์ยี่สิบเอามาโปรยแบบรัวอย่างกับฝนตกจากฟ้า
มีความสุขอิ่มบุญกันทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับกันเลยทีเดียวค่ะ

ด้านนักร้องลูกทุ่งโอป้าแบงค์อภิวัฒน์ค่ะ
คนนี้ก็เหมือนกันโพสต์ภาพตัวเองไปรับรถคันใหม่ป้ายแดง

ทะเบียนกไก่หนึ่งเก้าแปดสามอุบลราชธานีหนึ่งเก้าแปดสาม

งวดนี้ทุ่มไปเลยหมานเฮงเด้อพี่น้องครับ

แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ไม่พลาดหรอก
เลขทะเบียนรถจดแล้วจ้ะจดแล้วจำนำไปใช้งวดที่จะถึง เออนะคะ
ตัวเลขอาจจะมึนนิดนึงเราเอาให้งงไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ปิดท้ายกันละกันอีกคนนึงเผื่อที่เล่ามาคุณผู้ชมมันไม่ค่อยโดนใจ
เผื่อจะมาโดนใจคุณพันธ์วรการโพสต์โชว์ลอตเตอรี่ที่ตัวเองซื้อค่ะ
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่นี่นะ

ก็คือเธอให้พี่คนขายหยิบให้ชุดนึง
แล้วก็เป็นเลขจากการเสี่ยงเซียมซีไอ้ไข่วัดเจดีชุดหนึ่งอ่า

ช่วยดิฉันซูมทีว่าเลขที่สาวพัน
ยายามมองอยู่เนี่ยเจ็ดหนึ่งศูนย์ใช่ไหมข้างล่าง
ส่วนข้างบนหกห้าสี่ไหมคะ
เล็งกันนานเดี๋ยวบอกให้

เออมันเจ็ดไม่ใช่เหรอเรามองเป็นเจ็ดนะ
คุณผู้ชมล่ะมองเป็นเลขอะไรนะคะ
ก็ลองแบบว่าเออส่งคอมมงคอมเมนต์มาได้ที่เพจบันเทิงไทยรัฐนะจ๊ะ